งานนี้แฟนคลับเยอะมากเลยทีเดียวแล้วก็สนุกสนานขนาดไหนติดตามกันเลยค่ะ
ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ค่ะแต่เนื่องด้วยว่าเจ้าตัวเนี่ยติดงานจึงเลยขอนำทีมบรรดาแฟนคลับ
ขอบอกว่าตั้มยี่สิบสองจริงเปล่าหน้าล้ำมากเลยนะตั้มตั้มเอาดีตั้มพูดมา

เขามาในธีมอะไรล่ะดูสิอ๋อชุดไทยใช่ไหม

ส่วนคนรักตั้มนะคะเตรียมของขวัญมากมายรวมไปถึงทุนการศึกษากว่าหนึ่งแสนบาทมอบให้กับเจ้าของวันเกิด อุ้ยได้ทุนการศึกษาด้วย
นั่นน่ะสิ งานนี้นะคะนักร้องหนุ่มก็เป็นปลื้มสุดๆ ที่ได้รับความร่วมมือจากแฟนคลับของตัวเอง
ขณะที่เจ้าตัวเองเนี่ยก็ตั้งใจที่จะเตรียมของขวัญเพื่อตอบแทน
พระคุณบุพการีเหมือนเช่นทุกปีนะคะ ส่วนของขวัญให้ตัวเองตั้มบอกว่า
คงไม่มีอะไรพิเศษเพราะจะขอประหยัดงบเอาไว้ก่อนค่ะ
ปีนี้ก็มีธีมที่เป็นชุดไทยกันนะครับ
อยากให้แบบว่ามากันแบบไทยบ้างจริง

หรือว่าปวดหัวก็ไม่รู้บางคนหาชุดไม่ได้อะไรอย่างนี้

แล้วก็เป็นอีกวันเกิดหนึ่งที่มีความสุข

ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากที่ร่วมมือร่วมใจกันครับ
ไม่คงยังไม่มีครับตอนนี้ของขวัญวันเกิดตัวเอง
ก็จริงแล้วผมว่าก็จะซื้อของให้ตัวเองอยู่บ่อยไง

ก็คงจะเป็นซื้อให้ผู้ให้กำเนิดมากกว่า
คงจะดูไปทางแม่กับพ่อว่าเราจะดูซื้ออะไรให้เขา
สิ่งของประมาณนึงราคาก็ไม่ได้แพงมาก

รวบรวมทุนการศึกษาให้เด็กชายวราวุธกันนะครับผม

ขอบคุณมากๆอันนี้ขอบคุณมากที่เราเราดีใจนะที่

มีการไปให้ของส่งตัวแทนกันไปอย่างนี้มันอบอุ่น
อุ้ยเอ็นดูเนาะมีทุนการศึกษาให้เด็กชายตั้มวราวุธด้วยหนึ่ง